หรือว่าคนที่ไว้ใจจะร้ายที่สุด
ผู้ชายคนนี้ไปอาศัยอยู่บ้านเพื่อนเกือบปีแล้วครับ
ปปฏิบัติดูแลแม่ของเพื่อนเพราะว่าแม่ท่านเนี่ยเป็นเส้นเลือดตีบ
หลอกเอาเงินไปขโมยเอาเงินไป กว่าห้าล้านบาทครับคุณผู้ชม
ผู้เสียหายคือนายไตรรัฐหลิวสิริอนันต์หรือว่าคุณเบิร์ตอายุสามสิบเก้าปีนี่นี่นั่งข้างแม่เนี่ย
บอกว่ารู้จักกับนายสุพนรินสุบินชมพูหรือว่าวินอายุสามสิบปี
สมัยทำงานอยู่กรุงเทพด้วยกันเมื่อหลายปีก่อน
จากนั้นวินมันก็เงียบหายไปมาเจออีกทีมีนาคม
วินบอกโอ้เพื่อนเราเพิ่งพ้นโทษคดีพยายามฆ่าพ่อเลี้ยงมา
เราไม่มีที่ไปว่ะขออาศัยอยู่ด้วยสงสารครับ
ให้มาอยู่ด้วยที่บ้านที่พัทธลุงมาดูแลแม่อายุเจ็ดสิบนะครับ
ท่านป่วยเป็นอำมพลึกเส้นเลือดตีบนะครับ
ก็มาช่วยงานในบ้านดูแลดีทุกคนในบ้านรักและไว้ใจ
กันยายนสองพันร้อยหกสิบห้าวินมีพฤติกรรมแปลกนะครับ
แต่ตอนนั้นยังไม่เกิดอะไรขึ้น ผ่านมาห้าเดือนกุมภาพันธ์หกหก
ในวินวางแผนครับใส่ยาในเครื่องดื่มจนผู้เสียหายสลึมสลือแล้ว
และถูกหลอกให้โอนเงินผ่านแอปพลิเคชันสามร้อยบาทแล้วก็หลับไป
รู้ตัวอีกทีเงินในบัญชีหายก็ผ่านมาสองวันครับ
ไปตรวจสอบกับทางธนาคารเงินโอนไปไหน
เงินโอนไปบัญชีน้องชายที่อยู่ในเรือนจำนะครับ
จากนั้นก็ถูกโอนผ่านไปยังบัญชีของนายวินทำให้เกิดการทะเลาะจะไล่ในวินออกจากบ้าน
แต่แต่แม่รักวินฮะแม่รักวินแม่ขอไว้
จนกระทั่งสิบห้ากุมภาพันธ์สองพันหกสิบหกวินหายออกจากบ้านไป
ผู้เสียหายรีบไปดูทรัพย์สินเลย ไม่ทันซะแล้วครับอะไรหายไปบ้าง
เงินสดทองคำแท่งทองรูปภัณฑ์เครื่องเพชรที่เป็นมรดกตกทอดที่พูดมาทั้งนี้

ผมมั่นใจแล้วผมโดนวางยา แล้วก็ขอให้ผมโอนเงินให้เขา
สามร้อย แล้วระหว่างที่ผมโอนอะผมก็จิ้มไม่ค่อยถูกอะไรไม่ค่อยถูกอย่างเงี้ยครับ
แต่สุดท้ายเนี่ยเขาก็อาศัยจังหวะนั้นแหละครับดูว่าผมจิ้มรหัสอะไร
เหตุเกิดการครั้งนี้มันวางแผนมาแล้ว
ตั้งแต่ให้ผมทะเลาะกับน้องหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย
ทีนึกออกไหมครับเพราะสุดท้ายปลายทางจะเป็นที่เขาได้ยังไง
แต่คนที่เสียใจมากกว่าเขาคือแม่แม่ตอนนี้ร้องไห้ตลอดเวลาครับ
ไปแจ้งความไว้ที่สภ.เมืองพัทลุงครับไปตรวจสอบประวัติในวินคุณผู้ชมว่าไง
คุณผู้ชมว่าโชคโชนไหม เคยติดคุกเกี่ยวกับคดีรักทรัพย์มาแล้วครับ
เกี่ยวกับช่อโกงมาแล้วหลอกลวงประชาชนมาแล้วทั้งหมดทั้งหมด
คดีด้วยกันครับโอ้โหคนที่ไว้ใจร้ายที่สุดครับ